ที่คนในวงการบันเทิงเข้าไปผัวพันเข้าไปเอี่ยวกันหลายคน
พูดถึงคู่นี้เลยข้าวใหม่ปลามันอยู่ดี
คือเมื่อวานนี้เข้าไปให้ปากคำเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้
ก็จะเห็นภาพภาพนี้ก็คือใบเตยเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าเธอมีอาการอ่อนเพลียและก็ท้องเสียอย่างรุนแรง
เธอดูซูบนะเห็นไหมนะคะ

เมื่อวานนี้เธอก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ทั้งวันเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นเลย
คือช่วงเช้าเนี่ยเธอมาที่ไทยรัฐทีวีของเราแล้วใบเตย

เหมือนเธอไม่ได้ทานอะไรเลยแล้วประกอบกับว่าเธอเนี่ยมีอาการท้องเสียอยู่แล้วด้วยนะคะ
คือเบื้องต้นแพทย์ก็วินิจฉัยบอกว่าเกิดจากอาการพักผ่อนน้อยแหละ
อาหารเป็นพิษด้วยเพราะว่าเธอท้องร่วงแล้วก็หัวใจเต้นแรงผิดปกติ
เนื่องจากว่าไม่ได้รับสารอาหารมาตลอดทั้งวัน
บอกว่าตอนนี้ใบเตยเนี่ยอาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วก็ยืนยันด้วยว่า
เธอไม่ได้ล้มป่วยเพราะว่าเครียดเรื่องของคดีความนะคะ
ใบเตยก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ก็เลิกถ่ายแล้ว

หลายคนแบบคิดว่าน้องเครียดก็เลยแบบว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เลยครับ ถ้าไปย้อนดูไทม์ไลน์นางทำงานหนักมากครับเล่นคอนเสิร์ตหลายจังหวัด นอนน้อยครับ แล้วก็ไปกินส้มตำ
แต่ว่าเธอพักผ่อนน้อยเพราะว่าไปคอนเสิร์ตมาแล้วก็ทานอาหารด้วยแหละ
เรื่องของอาหารการกินนะคะรวมไปถึงแบบว่า

ที่คุณบอกนะตอนเช้าเนี่ยมาเข้ารายการ
เสร็จแล้วตอนบ่ายก็ต้องไปให้ปากคำอีก

เป็นกำลังใจให้หายไวนะจ๊ะ
คู่นี้ก็ต้องบอกว่าดราม่ามาตั้งแต่หลังแต่งงานเลยเน